คุณผู้ชมครับตอนนี้สถานการณ์อุทธกภัย

ไทยรัฐทีวีเป็นห่วงท่านจริงนะครับ
พี่น้องชาวใต้ครับเพราะว่าสุดสัปดาห์นี้ครับ
คุณรัชพรเป็นสัปดาห์ที่หนักอีกสัปดาห์หนึ่ง
ของภาคใต้เพราะว่าในพื้นที่ของท่านนะครับ
ตั้งแต่ภาคใต้ตอนกลางไปจนถึงตอนล่าง
ท่านจะเจอกับฝนตกหนักถึงหนักมาก

สถานการณ์แย่จริงนะครับที่จังหวัดชุมพรนะครับ
เป็นห่วงครับเพราะว่าน้ำไม่มีทีท่าว่าจะลดเลย
การจราจรสายหลักสายที่ลงใต้ถูกตัดขาดนะครับ
และที่สำคัญยังมีพายุงวงช้าง
ซ้ำอีกเหรอคะ ซัดเข้ามาอีก
เขาบอกแรงมากแรงขนาดนี้ครับ

บ้านนะคะ

น้ำก็ท่วมนะคะ
เละหมดเลยค่ะ น้ำท่วมเต็มไปหมดแล้ว

อันนี้ในครัว
ค่ะ แต่ถ้า
ภายในบ้าน

นะคะ เพราะว่าบ้าน
ฝนตก

ข้างหลัง นี่ค่ะ เละหมดเลย

ฝนซ้ำพายุซัดครับคุณผู้ชมฮะ
นี่เป็นเหตุการณ์หลังจากที่พายุงวงช้างสองลูกเลยครับพัดด้วยความรุนแรงนะครับบริเว
ชายทะเลปาก หาดตะมน ท่ายาง อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรแล้วก็ทำให้เกิดลมกระโชก แรงแรง มากๆครับ อ่า ไป ย่าง โอ้ยอุด
ส่งผลให้บ้านเรือนเสียหายหนักในหมู่ที่หกแล้วก็หมู่สิบเอ็ด
เป็นเจ้าของบ้านในพื้นที่หมู่หก
คือได้รับความเสียหายจากพายุงวงช้างคุณผู้ชมเห็นในภาพแล้วนี่
แล้วดูความใหญ่ความแรงของพายุงวงช้างที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้ได้
โอ้ยมันมาเป็นคู่แฝดมันมาสองลูกพร้อมกันเลย
เจ้าของบ้านที่โพสต์เนี่ยนะครับบอกว่าพายุงวงช้างหมุนเข้าบ้านเข้าตรงๆเลยนะ
ตอนนั้นอยู่บ้านอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
คือไม่รู้จะทำยังไงไม่ทันตั้งตัวแล้วอยู่กันหลายชีวิต
คนแก่ก็มีเด็กก็มีมันมาแรงและเร็วมากเขาบอกแบบนั้น
ดีที่ทุกคนปลอดภัยแต่ที่เจ็บก็มีนะ
เจ็บก็พูดถึงก็ไม่น้อยเหมือนกันน้องชายของเธอเย็บที่เท้าไปห้าเข็มฮะ
ส่วนคนเจ็บคนอื่นก็ระบมไปทั้งตัวครับ
แต่ที่อยู่อาศัยเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้วครับพังยับเยินอย่างที่เขาพาเดินดู
อีกเหตุการณ์หนึ่งครับคุณผู้ชมครับเกิดขึ้นที่บริเวณตลาดสวีทางไปวัดดอนสะท้อน
เป็นรถกระบะบรรทุกสินค้านะครับคันหนึ่งดูสิฮะโอ้โห น้ำ
น้ำจะไม่เห็นตัวกระบะอยู่แล้วคุณอรัชพร จมเลยอะจมแบบอื้อหือ
คือทั้งคันเนี่ยอย่างนี้เรียกว่าทั้งคันได้นะครับ
ประกอบกับตอนขับรถค่ำแล้วนะฮะ คือพอมาเจอจุดน้ำลึกรถดับไปต่อไม่ได้
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านที่รถมาดับอยู่หน้าบ้านเขาเนี่ยโพสต์ภาพระบุข้อความบอกว่านะฮะ
แจ้งข่าวขอความช่วยเหลือรถหลงทางแล่นหาทางเข้ากอทม.
เจอน้ำลึกเครื่องดับพิกัดตลาดสวีทางไปวัดดอนสะท้อน
คือเขาโพสต์ตอนเกิดเหตุเลยแต่ตอนนี้รถขึ้นได้แล้วนะฮะ ค่ะ
หลังจากใช้เวลาทั้งคืนครับก็เอารถขึ้นมาได้อย่างที่ผมบอกไป
โดยงานในพื้นที่ให้ความช่วยเหลือครับผู้ชายคนนี้คือเอาข้าวมาให้
เอาน้ำมาให้นะครับเพราะเขาต้องเฝ้ารถอยู่ ผู้โพสต์ระบุเพิ่มเติมบอกว่า
เป็นห่วงสถานการณ์อุทธกภัยเพราะว่าน้ำเพิ่มสูงขึ้นเรื่อย
ฝนก็ยังตกตลอดขนาดบ้านของเขาเนี่ยนะ ยกแล้วนะ
ยกขึ้นมาอีกสองเมตร สองเมตรแล้ว สองเมตรแล้วเหรอคะ
คุณรัชพรคุณผู้ชมเขาบอกว่าเหลืออีกนิดเดียว
ถึงบ้านแน่นอนยังกลัวเลยว่าน่าจะไม่รอดฝนนี้
คุณผู้ชมครับสถานการณ์น่าเป็นห่วงอย่างที่ผมบอก
ทางรถไฟถนนสายหลักสายเอเชียสี่สิบเอ็ดน่ะ
การคมนาคมเป็นอัมพาตนะครับฝนกระหน่ำไม่หยุดเลย
ทำให้พื้นที่อุทธกภัยมันขยายวงกว้างตอนนี้แปดอำเภอแล้ว
หนักที่สุดสามอำเภอนี้หลังสวนสวีและทุ่งตะโกครับ
ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งนี้รุนแรงทีเดียว
ที่อำเภอสวีเนี่ยนะครับเจอน้ำท่วมไปสิบเอ็ดตำบล
แปดสิบสอง หมู่บ้านชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน หนึ่งพันเก้า
ขออภัยครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้า ครัวเรือนมีผู้เสียชีวิตสองรายนะครับ
จากเหตุไฟฟ้าช็อตแล้วก็มีการขนย้ายเข้าของหนีน้ำ
ตอนนั้นแหละที่ถูกไฟช็อต หลังสวนครับอำเภอหลังสวน
เก้าตำบลด้วยกันสามสิบเจ็ดหมู่บ้าน
ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน ห้าร้อยสี่สิบแปด ครัวเรือนครับ
ส่วนที่อำเภอทุ่งตะโกสามตำบลสิบเก้าหมู่บ้านนะครับ
ชาวบ้านเนี่ยได้รับความเดือดร้อนที่นี่ประมาณหกร้อยครัวเรือนได้ครับ
นั่นบ้านเหรอคะน่ะ โอ้โหขนำเล็กเล็กเนี่ยฮะ
ไปกับน้ำเลย ทีนี้เท่าที่ฟังมาจากที่คุณนัทพงศ์เล่ามาเนี่ย
สวีดูจะหนักที่สุดจริงเพราะว่าถูกตัดขาดไฟฟ้าไม่มี
แล้วเขาบอกว่าน้ำเนี่ยตอนมันมามันมาตอนกลางคืนนะคะ
ประชาชนก็ตั้งตัวกันไม่ทันนะคะเราได้คุยกับคุณเล็กฝันเด่น

เขาก็อยู่ในทีมกู้ภัยครับเขาอยู่ทีมกู้ภัยใจถึงใจ
คนไทยไม่ทิ้งไม่ทิ้งกันนะคะพอรู้ข่าวมาว่า
มีฝนตกหนักแล้วก็น้ำป่าไหลหลากท่วมสูงที่อำเภอสวีเนี่ย
ทำให้หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งถูกตัดขาดเขาลงพื้นที่ไปเดี๋ยวนั้นเลยนะคะ
แต่เขาบอกว่าหูอุปสรรคมันเยอะมากฝนก็ไม่หยุดตกสักที
ไฟฟ้าก็ไม่มีใช้โทรศัพท์ก็ใช้ไม่ได้สัญญาณถูกตัดขาดนะคะ
และอย่างที่บอกว่าตอนมามันมาตอนประมาณเกือบจะเที่ยงคืนอยู่แล้วอะค่ะ
เรื่องระยะเวลามันก็เป็นอุปสรรคเหมือนกัน นี่เป็นภาพการช่วยเหลือ
คือต้องปีนหลังคาช่วยกันออกมาแล้วเห็นไหมว่าคนที่ปีนออกมาน่ะ
ผู้สูงอายุคุณยายคุณตาอย่างนี้ค่ะคือแกต้องปีนกันออกมามุดหลังคากันออกมาแบบนี้เลยนะคะ
เพราะบ้านอะถูกน้ำท่วมมิดหลังคาค่ะนี่เขาไม่ได้ใช้บันไดพาดเพื่อปีนขึ้นไปนะ
นี่แค่ล่องเรือมาเฉยเฉยอะค่ะ คือน้ำเนี่ยเป็นบันไดให้แล้ว ใช่
แค่ล่องเรือมาแล้วก็เหยียบขึ้นหลังคาได้เลยนะคะคุณเล็กบอกว่าบ้านเนี้ยช่วยมาได้ทั้งหมด
แปดคนเสร็จสิ้นภารกิจประมาณสักตีสองได้ค่ะ
แต่ทางคุณเล็กกับทีมกู้ภัยก็ยังไม่ได้หยุดนะก็ยังคงไล่เนี่ยนั่งเรือไปดูต่อว่ามีบ้านไหน
ใครต้องการความช่วยเหลือมีใครติดอยู่ในบ้านอีกหรือเปล่าจนยันเช้าอะปรากฏมีจริงค่ะ
ครับ เป็นคุณแม่กับลูกแรกคลอดอายุห้าเดือน ขอความช่วยเหลือเพราะว่าออกไปไหนไม่ได้
กว่าจะพาออกมาได้ก็ทุลักทุเลเหมือนกันนะคะคุณเล็กฝันเด่นเนี่ยบอกนะคะว่า
ตั้งใจมาช่วยผู้ประสบภัยจริงๆมาถึงเนี่ยสองวันแล้วซึ่งน้ำท่วมครั้งนี้ที่ชุมพรไม่ใช่ว่า
ชาวบ้านเขาไม่เตรียมตัวนะเขาก็เตรียมตัวเฝ้าระวังนั่นแหละ
แต่น้ำครั้งนี้มาเร็วมากแล้วก็แรงมากด้วย ถามว่าน้ำเนี่ยมันจะหมดไปเมื่อไหร่
คุณฝันเด็ดบอกโหตอบไม่ได้เลยจริง
นู่นต้องเงยหน้าถามท้องฟ้าเลยจริงว่าเมื่อไหร่จะหยุดตก

ไม่มีสัญญาณเราเลยต้องจำเป็นเอาเรือขึ้นก่อนนะครับ
เอาเรือขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมาประชุมกันอีกทีว่าจะทำไงต่อ
เฮ้ยระวัง

ขาเจ็บเปล่า ไม่ต้องมาแตก

แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปช่วยอีกบ้านหนึ่ง
ตา ตาย้ายมานั่งหน้า
ทั้งหมดแปดลายหมาหนึ่งตัว

เหรอเมื่อกี้บ้านอีกหลังหนึ่ง

พี่พี่น้องขึ้นมา แล้วกางร่ม

โอเคอย่างนั้นตกลงตามนี้นะ

เขาจะออกไปทางนู้นเลย ใช่ใช่ใช่ น้องน้องครับกลางร่มต่ำๆกลางร่ม

ผมยังไม่ได้กินเลย เฮ้ย
โอ้โห สุดจริง

ยิ่งเข้าไปลึกยิ่งเจอคนเดือดร้อนครับ
ไปดูถนนสายเอเชีย สี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งเป็นถนนสายหลักที่ใช้สัญจรในภาคใต้
จะลงไปสุราชนะฮะจะลงไปสุราชธานี
ตั้งแต่เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับจนล่าสุดวันนี้เข้าสู่วันที่สองแล้วนะครับ
รถทุกชนิดผ่านไม่ได้นะครับผ่านไม่ได้บอกตรงนี้ดังเลย
เนื่องจากมีน้ำท่วมสูงหลายจุดบางจุดน้ำท่วมสูงโอ้โห แปดสิบเซนติเมตรฮะท่วมอกอะครับ
ตั้งแต่บริเวณตำบลขุนกระทิงอำเภอเมืองชุมพร อำเภอสวีอำเภอทุ่งตะโกอำเภอหลังสวน
ท่านต้องใช้ถนนเพชรเกษมจากสี่แยกปฐมพรท่านออกไปทางละนองนะฮะ
ส่วนขาขึ้นเนี่ยท่านต้องเลี่ยงไปใช้ถนนพระโต๊ะระนอง
ซึ่งเป็นเส้นทางอ้อมไปทางฝั่งอันดามัน
คือมีระยะทางที่ไกลกว่าเดิม สองร้อย กิโลเมตร
แต่เพื่อความปลอดภัยต้องทำครับ
ขณะที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของสถานีรถไฟชุมพรนะครับประกาศด่วนปิดเส้นทางสายใต้
ระหว่างสถานีสวีเขาสวนทุเรียน
เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางของผู้โดยสาร
ตั้งแต่วันที่สิบสองพฤศจิกายนเป็นต้นไปก่อน
จนกว่าอะไรจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น
ทำให้ผู้โดยสารที่มากับขบวนรถนะครับตอนนี้
หยุดรอการเปิดทางเนี่ยแปดขบวนด้วยกัน
รถไฟก็สั่งการกำชับเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกเลยนะ

ให้กับผู้โดยสารที่ตกค้างเนี่ยนะครับ
ทั้งบนขบวนรถทั้งในสถานีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และให้เจ้าหน้าที่เฝ้าดูคนแล้วดูน้ำด้วย
เพราะน้ำมันขึ้นเรื่อยครับ
โอ้โหตอนนี้เรื่องการเดินทางทั้งทางรถและรถไฟนั้นมีปัญหาครับ

ทั่วโลกตอนนี้เจอสภาพแบบนี้กันหมดเลย

ต่อกันที่อำเภอทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชกันหน่อยค่ะ
จุดนี้ก็พังไม่ไหวเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าฝนก็ตกหนักติดต่อกันหลายวันค่ะ
ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนครศรีธรรมราชสาขาทุ่งใหญ่
ประกาศแจ้งเตือนประชาชนทันทีเลยนะคะว่า
ต้องเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ฝนตกหนัก
น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ดินโครนถล่ม
นี่คือเอาภาพถ่ายเรด้ามาให้ดูเลยค่ะเอาง่าย
ฟังที่ที่ฉันเล่าแล้วกันเผื่อบางทีดูแล้วงงสีแดงสีฟ้าสีเขียวอะไร
เอาง่ายก็คือว่าตอนนี้เนี่ยค่ะมันมีกลุ่มฝนกำลังเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่
เพราะฉะนั้นฝนจะตกหนักและจะมีน้ำท่วมบริเวณกว้างนะคะ
ตอนนี้ก็มีการกระจายเจ้าหน้าที่ให้เตรียมพร้อมรับมือแล้วค่ะ
โดยพื้นที่หมู่ห้าบ้านหนองว่าตำบลกูแระในอำเภอทุ่งใหญ่เนี่ย
เริ่มจะมีมวลน้ำจากพื้นที่จังหวัดกระบี่ไหลลงมาตามคลองสินปุนแล้วนะคะ
ทำให้คลองหลายสายเริ่มจะเอ่อล้นแล้วล่ะ
แล้วน้ำเนี่ยก็ท่วมสูงถึงตัวสะพานเนี่ยค่ะอย่างที่เห็นเนี่ยเห็นไหมคะ
นี่นี่สะพานนะคะไม่ใช่ถนน แต่มันท่วมขึ้นมาจนจะทะลุแบบล้นสะพานอยู่แล้วอะค่ะ ครับ
ส่วนที่สุราธานีเองนะคะก็หนักอยู่เหมือนกันค่ะ
มวลน้ำจากต้นน้ำในเทือกเขาแกร่งกรุงที่ไหลผ่านคลองพาแล้วก็ล้นฝายคลองพา
ผ่านมาถึงคลองท่ากระจายเนี่ยตอนนี้ล้นเข้าศูนย์ราชการ
แล้วก็ย่านเศรษฐกิจตำบลท่าชนะไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่สิบโมงเช้านะคะ
แล้วท่วมเกือบทั้งพื้นที่เลยความสูงเนี่ยสามสิบถึงหกสิบเซนติเมตร
ก็คือเลยครึ่งเมตรไปแล้วค่ะครับแล้วมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มเพิ่มสูงขึ้นอีกนะคะ
ระดับน้ำเนี่ยเบื้องต้นชาวบ้านรับผลกระทบไปแล้วประมาณหนึ่งร้อยครัวเรือน
โดยเฉพาะเขตตลาดที่มีบ้านเรือนอยู่กว่า ห้าร้อย หลังคาเรือนนะคะ เรื่องนี้นายวิชวุทย์จินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีลงพื้นที่ทันทีนะคะ
ไปดูช่วยเหลือชาวท่าชนะเขาก็บอกว่าน้ำเนี่ยมันทยอยไหลเข้ามาในหลายพื้นที่
เราก็ได้แต่หวังใจว่ามันจะไม่ท่วมสูงมากซึ่งเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็จะเน้นเรื่องการประชาสัมพันธ์
ให้ชาวบ้านช่วยยกทรัพย์สินขึ้นที่สูง ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ถึงขั้นว่าจะต้องอบพยพ
แต่ก็มีการสั่งการให้เตรียมความพร้อมในกรณีฉุกเฉินทั้งหมดเอาไว้แล้ว
สิ่งสำคัญคือต้องลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมศูนย์โควิดชุมชนที่ตำบลคลองพาตรงวัดเขากอมด้วยนะคะ
ตรงนี้จะเป็นจุดพักคอยผู้ป่วยโควิดที่ไม่แสดงอาการค่ะ
เป็นจุดก่อนที่จะส่งกลับบ้านอันนี้ก็ต้องไปตรวจดู
เพราะว่าเป็นจุดเสี่ยงที่น้ำจะท่วมสูงแปดสิบเซนติเมตร
ตอนนี้มีผู้ติดเชื้ออยู่สี่สิบเอ็ดคนครับ
มีความเสี่ยงว่าน้ำมันจะท่วมเข้ามาในวัด

เนี่ยค่ะก็ออกบอกว่าอาจจะต้องย้ายผู้ป่วยจากชั้นล่างเนี่ย
อยู่ชั้นสองชั่วคราวก่อน

แต่ถ้ามันสูงมากกว่านี้ไม่รู้ว่าชั้นสองจะรับไหวไหมเหมือนกันนะคะ
ครับ นั่นคือสถานการณ์ที่สุราษฎร์ธานีใช่ไหมฮะ
เราไปกันที่พัทธลุง พัทธลุงคือตอนนี้ฝนตกหนักทั่วแล้วครับ
ภาคใต้ฮะนี่ครับ คือตอนขับมาเนี่ย
เขาบอกว่าทัศนวิสัยเป็นศูนย์เป็นศูนย์คือมืดตึ๊บมองไม่เห็น
ไหนเป็นถนนตรงไหนเป็นคูน้ำก็เลยพุ่งลงไปแบบนั้นฮะ นี่เป็นเหตุการณ์นะครับตอนช่วงเช้านะครับชาวบ้านก็รีบไปช่วยผู้ประสบเหตุรถยนต์โตโยต้าครับหมายเลขทะเบียนกไก่จจานเจ็ดห้าเจ็ดห้าพัทลุง ว้าย
เสียหลักลงไปนะฮะคูน้ำข้างทาง
จุดเกิดเหตุอยู่ใกล้กับวัดพังดาบหมู่สองตะบนนาขยาด
อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุงครับ
สอบถามผู้ชายอายุหกสิบปีเป็นคนขับรถทราบ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุนะฮะขับรถกลับจากทำธุระในพื้นที่บ้านพังดาน
พอมาถึงที่เกิดเหตุนี่แหละฝนตกหนักคือเขาบอกว่าทัศนวิสัยเป็นศูนย์เท่ากับอะไร
เท่ากับมองไม่เห็นอะไรเลย นี่ฮะเขาบอกว่าดูไม่รู้เลย
ตรงไหนถนนตรงไหนคูน้ำเคราะห์ดีนะครับ
คนขับกับคนนั่งข้างเนี่ยปีนหน้าต่างออกจากรถมาได้
โดยไม่ได้รับบาดเจ็บแต่รถเนี่ยคาดว่าหมดฮะ
ค่ะ ห้องเครื่องจมลงไปขนาดนั้นน่าจะหมดครับเสียหายหมดฮะ
ศูนย์เลยจริงนะคะโอ้โหนี่น่ากลัวมากนะ
เพราะว่าเขาบอกว่าไม่รู้อันไหนถนนไม่รู้อันไหนคูน้ำ
อันนี้อันตรายจริงจริงนะคะดูภาพรวมกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปพนะคะ
รายงานเลยสิ่งที่ต้องระวังนะคะก็คือฝนตกหนัก
น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากแล้วก็น้ำล้นตลิ่งในพื้นที่หกจังหวัด
ตามนี้เลยค่ะหน้าจอเราแคปเอาไว้ได้นะคะ
เพชรบุรีระนองชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราช
แล้วก็สงขลา ยี่สิบหก อำเภอ หกสิบหก ตำบล สองร้อยห้าสิบหก หมู่บ้านนะคะ
คือต้องบอกว่าช่วงวันที่สิบถึงสิบสามพฤศจิกายนก็คือ
ยาวไปจนถึงพรุ่งนี้อะเนาะมันจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง
เพราะฉะนั้นเอาจริงในหกจังหวัดนี้ที่เราขึ้นเตือนเนี่ย
ต้องระมัดระวังอย่างสูงเลยนะคะแต่ว่าจังหวัดอื่นอื่นในภาคใต้เนี่ย
ก็ยังคงต้องเตรียมตัวระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าเอาจริงทุกปี
ปลายปีช่วงหน้าหนาวของพื้นที่อื่นเนี่ย
มันคือช่วงหน้าฝนของภาคใต้อยู่แล้ว อืม ใช่